มีอีกเหตุการณ์หนึ่งให้คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นกันมาหน่อย
บ้านไหนเคยจ้างรถดูดซ่วมมาดูดบ้าง

จำไม่ได้ด้วยซ้ำ บางบ้านนะคุณ ยี่สิบสามสิบ ปียังไม่เคยดูดซ่วมเลย
คุณผู้ชมฮะแล้วบ้านหลังนี้จ้างรถดูดซ่วมมา
แต่ทีนี้มีการพูดถึงเรื่องราคาที่มันแพงเกินไปหรือเปล่า
ในการมาดูดซ่วมกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยนะครับ

พี่คิดหนูถังลองละสี่ร้อยอะพี่คิดดูแปด แปดสี่สามสิบสองสามพันสองดูเสื้อสามพันสองไม่โอเคนะ อะ ลดให้หนูเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เนี้ยพี่บอกว่า บ่อละพันเท่ากับว่าหนูต้องดูซ่วมคันเนี้ยสองพันบาท เอาต่อลงมา แล้วต่อลงมาเออ บอกละพัน ใช่ แค่นั้นแหละ แล้วพอแล้วเนี่ยหนู บอกว่า ถ้าบอกพันแพงก็เลิกคุย อ่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะจริงๆคลิปนี้ยาวสองนาทีครึ่งนะฮะ
คนที่ถ่ายไว้ก็คือคนที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้

โอ้โหพี่พี่ดูดสองบ่อเนี่ย สองพัน สามพัน ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
ส่วนนู่นครับคนที่ใส่กางเกงขายาวลายพรางเป็นผู้ชาย
ซึ่งเป็นสามีและส่วนผู้หญิงคนที่ใส่กางเกงขาสั้น
ก็คือเป็นคนที่มารับดูดซ่วม

ว่าของบ่อของคุณเนี่ยมันเป็นบ่อแบบโอ้โห

แต่ถ้าไม่อยากจ่าย สองพัน สามพัน

มันก็มีค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะ

ที่ทางคนที่มาดูดซ่วมเนี่ย
เขาเรียกค่าน้ำมันด้วยนะฮะ
ค่าน้ำมันเท่าไหร่คะ พี่คิดยังไง เพราะว่า หนูไม่หนูหนูไม่ไหวหรอก เพราะว่าถ้ามันแพง เอาเท่าไหร่นะเติมมาเท่าไหร่ ค่าน้ำมันหกร้อย มาจากไหนคะ ค่าน้ำมันหกร้อย ไปกลับนะ ลาดย่า ไปกลับเนี่ย เออ
คุณผู้ชมฮะมีการเรียกเรื่องของอะไรค่าน้ำมันด้วยนะ
และผู้หญิงที่เอามาโพสต์บอกขออนุญาตแอดมินค่ะ

ขอความเห็นจากเพื่อนในกลุ่มหน่อยค่ะ

กับราคาดูดซ่วม สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อสองบ่อ
พอไม่ดูดก็ต้องเสียค่าน้ำมันด้วย ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
โอ้มีคนไปถามพี่กัดนะอยู่ที่ไหน
บอกว่าอยู่ลาดย่ากาญจนบุรีนะครับ

เนี่ยแพงเหมือนกันนะ สองพัน สามพัน เนี่ย

ถ้าดูดเนี่ยอาจจะแบบสี่ร้อยก็มีห้าร้อยก็มีแล้ว
เออนะครับ หลักพันเนี่ยมันน่าจะแพงเกินไปนะ
คนในคอมเมนต์บอกว่ามันแพงเกินไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้นักข่าวของเราต้องตรวจสอบสองด้านนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะฮะ
ยืนยันว่ารถสูบซ่วมเจ้านี้ดูดซ่วมเจ้านี้นะฮะ
เธอโพสต์หาจากเฟซบุ๊กและมีคนส่งเบอร์แนะนำมานะฮะ
โทรไปสอบถามนัดหมายกันโดยไม่ได้ถามราคากันตอนแรก
เพราะปกติเคยใช้บริการเจ้าอื่นแค่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
แต่พอเจ้านี้มาถึงโอ้โหเรียก๒๐๐๐
สำคัญนะฮะฟังเสียงทางฝั่งคนถ่ายคลิปหน่อยฮะ ทุกครั้งที่โทรเรียกอะค่ะก็จะไม่เคยจะไม่เคยสอบถามราคาก่อน เพราะเข้ามาเนี่ยมันจะไม่เคยเกินสองร้อยห้าสิบ สามร้อยอะไรประ
มาณนี้อยู่แล้วอะค่ะสองบ่อสิบรองสี่พันค่ะตอนแรกอะคือคิดหนูสี่พันเลยหนูก็บอกว่ามันไม่ไหวอะค่ะ
มันแพงเกินไป หนูก็เลยบอกว่าเออลดให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เหมือนลดให้เหลือบ่อละพันสองบ่อก็สอง
คลิปอะคือตกใจราคาค่อนข้างสูงเกินจริงไปมาก
เพราะหนูน่ะเป็นคนที่เรียกรถดูดซ่วมบ่อยนะคะ
ที่บ้านเก่าก็เรียกบ่อยหนูก็ไม่เคยเจอราคานี้
แล้วหนูก็ไม่อยากให้คนอื่นเจอแบบหนูเพราะว่าเขาเข้ามานะลักษณะ
ลักษณะโวยวายกรรโชกนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ อะฟัง
ฝั่งหนึ่งไปแล้วคุณผู้ชมฮะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ
ฟังอีกฝั่งด้วยนะฮะฝั่งของรถดูดซ่วมเนี่ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิงใช่ไหม เสียงผู้หญิงเนี่ยเธอเนี่ย ใช่
ยืนยันกับผมเองว่าผมโทรศัพท์ไปคุยกับเธอ
บอกว่าไม่ได้ทะเลาะกับเจ้าของบ้านเลย
ก่อนที่จะไปนะคุณเดินทางก็ไกลเหมือนกันนะฮะ
ก่อนที่จะไปได้โทรคุยกันแล้วตกลงเรื่องราคาแล้ว

เพราะลักษณะบ่อของคุณลูกค้าเนี่ย

พอไปถึงยิ่งตรวจสอบเจอนะเป็นซ่วมซึมจำนวนสองบ่อ
และบ่อไม่น่าจะมีการดูดซ่วมมานานหลายปี
ภายในบ่อมีการระบายน้ำออกแล้ว
ทีนี้ไอ้กากต่างมันเป็นกากแข็งอยู่ในบ่อ

สูบออกยากดูดออกยากนะฮะ
ดังนั้นเวลาจะดูดต้องปล่อยน้ำลงไปก่อน

พอดูดขึ้นรถเสร็จมันก็เป็นกากเป็นตะกอนอยู่ในรถ
เชื่อไหมครับว่าคนที่รับทำหน้าที่ดูดซ่วมเนี่ย

ขออภัยนะคุณผู้ชมต้องลงไปในแท้ง

คุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ
เราอธิบายหมดทุกอย่างเลยไม่ใช่ว่านั่น
เขาบอกว่ามันแพงเขาก็โทรฟ้องคนนู้นคน
บอกว่าเอางี้ดีกว่าพี่ก็ต้องไปทำกินที่อื่น
งานก็โทรมาเธอก็เห็นงานเขาก็เด้งโทรมา
ไม่ดูดให้หรอก ก็เลยว่าอย่างเงี้ยไม่ดูดหรอก
เพราะเธอไม่เธอเธอจะดูดหรือไม่ดูดเขาก็บอกว่าตัวเขาไม่ดูดหรอก
ก็เลยบอกว่างั้นก็ขอค่าน้ำมันแล้วกัน
มาจากราชย่าขอค่าน้ำมันแล้วกันเขาก็ให้มา
ดูดซ่วมเขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะ
ลักษณะของบ่อเกลอะหรือว่าซ่วมที่บ้านของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
พอไปดูแล้วมันดูดยากดูดอะไรอย่างนี้
ถ้าเป็นซ่วมที่สูบบ่อยหรือดูดบ่อยนะฮะ
เดือนครั้งหกเดือนครั้งนั้นไม่ยาก
แต่ก็พูดไม่ตรงกันนะเรื่องราคา

แต่ว่าผู้ให้บริการบอกว่าตกลงราคากันแล้ว